ครับมาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่แรกครับ

และนรงรวมจิตมีความเห็นเหมือนกัน

และฝ่ายน้ำเงินยอดขุนทัพห้าสิบเต็มเลยครับครับ
เมื่อกี้เอาไอ้เนี่ยซองผ้าป่าไปให้มุมแดง
ไม่เอาแล้วบอกบุญไม่รับเลยโดนเข่าไปเยอะ ครับ

ไปติดตามวิทยา ฝ่ายแดง ซ้ายสายฟ้าฟาด บวกหมัดแข้งหนักหักเหลี่ยมฝีมือ เขาคือเพชรชยาสิทธิ์
และฝ่ายน้ำเงินมวยลูกฟิตจากที่ลาบสูง
เข่าดุศอกแรงแทงสลบ
บุญหลงสุนทรบางน้ำเปรี้ยว
มวยคู่ที่สองครับมาฟังประวัติของฝ่ายแดง

ชื่อเพชรยาหมันเงาะอายุ สิบหก ปี

บุญหลงสุนทรบางน้ำเปรี้ยว
ชื่อนายกิจสดามูลสารอายุ สิบหก ปี

ขณะที่น้ำเงินนี่โอ้โหพี่เอของเราครับ
อดีตนักมวยชื่อดังฝั่งราชดำเนินเลยครับ

ขึ้นมาถอดมงคลให้กับเจ้าบุญหลงครับ

ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ

คู่นี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์

ชุมพลอินตยศให้คะแนนสามคนนะครับ

ชายุทธขำนเรศแล้วก็สุวิทย์กาลีชิต

ปอนด์เอาไปในฐานะที่เคยแพ้
น้ำเงินชื่อบุญหลงนี่มันจะเก่งเหมือนบุญหลงสอธนิกุลไหมเนี่ย

เขาบอกว่าโอ้โหเด็กมันตั้งใจมาก

มีรายการจะต่อยวันที่สิบสี่อยู่แล้

จะช้ำเข้าไปหรือว่าจะแก้มือได้ครับ

ถ้าไฟล์นี้ชูมือไม่ได้

ความหนักความแรงนี่น้ำเงินได้เปรียบแน่
ลูกเสียดสีปะทะแล้วอยู่ที่ว่าจะยุบหรือเปล่า

ไฟล์ที่แล้วเห็นเลยนะว่ากางเกงสีแดงนี่มีก๊อกสอง

เด็กหนุ่มรุ่นใหม่นะว่าอย่างนั้นเถอะ ตั้งรับคอยรอเลยขวาทั้งคู่ เพชรยาสิทธิผู้พันตู่

ถูกต้องใหญ่ใหญ่ ใหญ่จริงใหญ่จริง
หาทางเข้าตั้งแต่แรกต้นๆเลยนะครับ

ซ้ายคอยแยบคอยถีบไปเรื่อยครับ

นี่ชวนทะเลาะเลย อ่า

เก็บแค้นไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้ว
แต่ว่าจะเอาคืนได้หรือเปล่านะครับ

ถ้าพูดถึงบุญหลงในอดีตโอ้โหดังมาก

สิทธิ์คุณเสถียร คุณเสถียรนี่ก็ติดตามตลอดนะ อืม

โดยทรงชัยรัตนสุบันบุญหลงบุญหลายเพชรเอกเพชรโทนะชายเล็กชายใหญ่นี่
แฝดทั้งนั้นคู่แฝด นี่
ทำมวยคู่แฝดดังมาเยอะหลายคู่เลย

คู่นี้ก่อนปลายยก ปลายยกที่หนึ่ง

ใช่หาช่องหาจุดอยู่บุญหลง

สายตาคอยดูครับเพชรชัยยา
ต่างฝ่ายต่างระวังแข้งซ้ายหน้าเตะติดแขน
เอาละครับเริ่มค่อยๆแรงขึ้นมาเรื่อยๆครับนี่เป็นปลายยกที่หนึ่ง
อุ่นใจเลยแล้วครับแหม่เก่งที่มุมน้ำเงินนี่มีแว่นบางเขนมาช่วยด้วย

เอาละครับกลับมาช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวนะครับ
มอบรางวัล สามพัน บาทแก่ผู้ที่ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับพี่ชัยครับอะ ครับ

ชกกันมาแล้วที่นี่ก็ฝ่ายแดงเป็นฝ่ายวันนั้น เฉือนเอาชนะ อ่า
ไปหลงแข้งสิไม่รู้วันนี้จะหลงหรือเปล่า
เดี๋ยวดูนะครับว่าเป็นหนังม้วนเก่ามาฉายใหม่หรือเปล่าครับตามต่อยกที่สอง

หลังจากศึกยอดมวยไทยรัฐจบลงเวลาห้าโมงท่านผู้ชม

ดูฟุตบอลถือว่าเป็นบอลฟุตบอลเยาวชนนะครับ
เป็นการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทย
ไฟแลบตลอดครับบุรีรำกับเมืองทอง

อย่างยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณนะ
เมื่อสักครู่นี้เห็นเห็นกล้องไหมจับแพ้
เหมือนเดิมยังแน่นเหมือนเดิมครับ

นี่หลายท่านอาจจะถามยังมีคนไปดูหรือเปล่า

ศึกยอดมวยไทยรัฐนี่จะห่างหายจากแฟนมวยเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดนะครับ
ยกที่สองทรงชัยนะ

พันหลักล้านเลยกับวิทยาเล็ก ต้องดูต้องดูนะครับ วิทยาเล็กนี่ก็
กับทางกิ่งซางเล็กไปวันนั้นโอ้โห ห้า ยกนี่ เบียดเลย ก็ รายการนี้ รู้ว่าชุดมวยเอกนี่ลงรายการยี่สิบสี่หมดเลยนะ
เป็นรายการครบรอบ สี่สิบ ปีของโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบัน ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ตัวไหนดังชนะสวยเอามาลงศึกยอดมวยไทยรัฐด้วย

มีสิทธิ์หมดเลยมีสิทธิ์ได้มาลงหมดเลย
เจอแข้งขวาเตะเข้าไปที่ก้นกบ
รอจังหวะสองนะครับสวนคืนสวยเลยครับแข้งนี้

ใครหลุดใครหลวมเสียหายทันที
มาถึงกลางยกที่สอง

โดนขวาเข้ามาอีกเสียทรงเสียเวย์ไปนิดนึงครับน้ำเงิน
มัดขวาต่อยแข้งขวาเตะ

ลีลาน่ารักเหลือเกินนะเพชรชายา

รู้ว่าเจ้าตัวบอกเคยชนะมาแล้วอย่างนี้ผมไม่สน

ทำเมื่อไหร่ก็ผ่านว่าอย่างนั้นเลย

ปลายยกสองนะครับ

จังหวะโดนเร็วเข้าไปครับโดน

นะใกล้จบยกที่สองครับนี่ถีบทำลายจังหวะหมดยกครับ
ภาพช้าของยกที่สองของมวยคู่ที่สองครับ
เพชรชายาสิทธิ์ผู้พันตู่ฝ่ายแดงหน่อย
ปวดกินเปล่าแล้วเตะเข้าก้นเลยครับ
ขวดกินเปล่าครับเลยเพชรชายา
ฝ่ายบุญหลงนี่รู้สึกจะหลงแข้งเริ่มหลงแข้งครับ

มวยคู่นี้ก็ต่อย กันมา ครับ หลงทางหลงทางเสียเวลา หลงเธอเสียใจแล้ว

ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
ยกที่สามจะทำอะไรนี่ต้องต้องรีบทำรีบคิดรีบทำเลยนะครับ

เพราะสองยกนี่แม่ลักษณะวงนอกนี่
เตะเก็บเกี่ยวกินโดนหมัดโดนศอกไปเรื่อยยกนี้
แม่เสียจังหวะไปเองอีกมันเสียเวเลยนะพี่ป่าลูกนี้

ต้องเปิดเกมแล้วครับมานิ่งมารอไม่ได้ครับ

ไม่ได้แล้วตอนนี้มาเต้นมารอมาแทรกจ้องไม่ได้ต้องเปลี่ยนเกมเป็นแทร่บูครับ
เบียดซะเลยนามสกุลค้ำเลยหมุนหมุนแล้วแทงด้วยซ้าย
บูสุวรรณอะไรอย่างนี้นะแม่

เสียหายเลยนะครับบุญหลงแต่ก็ต้องพยายามต่อ

ทางเพชรชายานี่

หลงตอนนี้เหลือเข่าอย่างเดียวแล้ว

ล็อกแล้ว ล็อกใต้ปีก

โต้คืนเพชร ชายา ซ้าย

ชวนชวนทะเลาะในอย่างเดียวชวนเข้าในอย่างเดียวแล้ว

ถ้าอยู่ข้างนอกนี่หลงแข้งแน่นอน
เด้งตีทั้งตัวเลยครับตีแล้วแช่ด้วย
ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งยังนิ่งอยู่นะฮุกซ้าย

แข้งขวาสองแข้งขยับเดิน

แทงเข่าโต้คืน

ลูกนี้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเป็นลูกติดพัน

ต้องเด้งอย่างเดียวแต่แม่
หลักเหลี่ยมนี่ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ครับ

เสียหายล้มกิ้งล้มหงาย เสียทรงเสียเหลี่ยมดิ

โอ้เดินดันแทงวางแข้งสบายๆเลย

ดันไม่ลงนะดันไม่ลงก็เป็นเรื่องนะครับ
วยไทยไปล้อเล่นนะแข้งสองแข้งนี่มันแม่

เฮเสียงฮาของบรรดาพี่น้องแฟนมวยตอนนี้

นอนมาแล้วแม่มันจะไปเหมือนคู่แรก
ได้ยังไงมันต้องมีเสียงเฮแบบนี้ เด้งเด้ง ขืนไว้ นี่
เตะด้วยขวาเจอหมัดฮุกไล่แขนวงใน
วันนี้มาแรงมาดีเหลือเกินนะบุญหลงพยายามเหลือ
เกินขยันเหลือเกินติดบัง ตัดล่างเอายุบ
ยุบเหี่ยวไม่เหี่ยวครับเพชรชัยยา หมดยก

ภาพช้าของมวยคู่ที่สองยกที่สามที่ผ่านมานะครับ ครับ

เพชรชัยยาหักเหลี่ยม บุญหลงเสียหลักล้มไปครับ นี่บุญหลง
พยายามครับ ลุกขึ้นมาเนี่ยเดินเข้า
บี้เข่า โอ้โหโดน เตะครับ ครับแต่ปลายยกนี่ เริ่มแรงขึ้นนะครับบุญหลงนี่เริ่มแรงขึ้น เดิน โอ้โหโดนกระตุก เหลี่ยมนี้นี่พาไปไหนไป ด้วยเลยครับ อ่า โอ้โหต้องบอกว่า
สถานการณ์ที่คู่ขี้สูสีนะ เออ ใช่ครับ มาดูยกนี้ยกไฮไลท์ครับ อะติดตามต่อยกที่สี่ครับ

เริ่มจะแรงขึ้นมาครับช่วงปลายยกสาม
ขวาได้ดีครับแล้วประกบในเลยเด้งแบบนี้
ล้มกิ่งล้มหงายแม่หลักเหลี่ยม

นี้ต้องบอกว่าเป็นยกสำคัญของมวยคู่นี้

หลังจากที่สามยกเบียดกันมาเริ่มแรงขึ้นมาเรื่อยๆครับ
บุญหลง เอาขยับเดินนอกไม่สนชนอย่างเดียว
ตอนนี้ที่เองก็ไม่ว่าที่ข้าเองอย่ายุบนะ

ขวาติดบังปั้มในล็อกมารัดมา

แข้งขวาเจอหมัด
เอาไปยังไงเพชรชัยยา
ทำต้นน้ำต้นต้นน้ำ
วงในไล่แขนไล่อยู่เลยนะ
โอ้โหพิชยาถ้าปล่อยให้ทางบุญหลงเกาะแบบนี้ไม่ดีครับสถานการณ์แบบนี้
เพราะตีกับตีนี่มันแรงกว่าเยอะ
เด้งสังเกตเห็นเลยนะครับบุญหลงนี่เริ่มจะแรงขึ้นมาแล้ว
มีตีแล้วแช่มีตีแล้วพับตีแล้วคาเอาไว้แบบนี้
ตลาดจะวายนะตอนแรกเฮมาอีกแล้ว เฮดังด้วยน้ำเงิน โอ้แรงขึ้นมาเลยครับบุญหลง ไม่วายแล้ว เลี้ยวไปหมดแล้วครับตอนนี้ มันมาเป็นชุดเลยครับ
ได้ดีทำได้เข้าเข่าซ้ายตีได้สวย ตี
เหมือนเดิม ดำแทงขวาตั้งกำแพงคาเตะขวาติดบัง
บุญหลงไม่สนชนอย่างเดียว ขยับ บุญหลงเหลือในอย่างเดียวแล้วนะครับ
ตอนนี้เพราะว่าแม่อยู่ข้างนอกกับบางแข้งขวาไม่อยู่ อยู่ที่ว่าทางเพชรชัยยานั้นจะแลกหรือเปล่า
นี่คือความมันของยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณโอ้ยสุดมันครับกับมวยคู่ที่สองในวันนี้
ยังแรงขึ้นมาเลยนะครับบุญหลงตอนนี้ ยังบอกไม่ได้ว่าใครเหนือใครนะครับคุณผู้ช
มโอ้ยดึงเหลี่ยมดึงแทงซ้ายเข้าทุกเม็ด โอ้เพชรชายาดิ้นไม่หลุดครับ
ต้องสู้ในแล้วตอนนี้ดื้อยาจริงน้ำเงินนี่กระบือดื้อยาแท้
เดินต่อครับน้ำเงินบุญหลง ตอนนี้ใส่เกียร์ห้าบ้าด้วยเข่าครับ
ปิดไฟหน้าอีกต่างหากเดินชนอย่างเดียวเลยครับตอนนี้
ชรชายาตั้งรับขยับแล้วปัดขวาตีเข่าขวาเจอซ้าย วงใน อ้าวล็อกแบบนี้
เอาเพชรชายาโอ้เจอ นัดนี้เป็น ไงงัดศอกตีเข่ามาใส่กันสนุกจริงๆนี่แหละครับ โอ้โ ห
ชายานี่นอกอย่างเดียวเลยนะครับในนี่น้ำเงินในอย่างเดียว
จิ้มขวาอ้าวโห้วแทงก่อนก็ไม่มีเต็มนี่คือยอดมวยไทยรัฐโดย

ขวาแทงซ้ายสวยเลยนะครับบุญหลง

สุดมันไม่มีหยุดนะครับเกมบนเวที
ชุมพลอินตายศครับตัวเล็กกว่านักมวยไปแล้วตอนนี้

เพชรยาหมดไม่หมดหมดไม่หมด

ยกที่สี่เข้มข้นเข้ม
วยคู่ที่สองครับยกที่สี่ที่ผ่านมา
เพชรยานี่หลักเหลี่ยมก็เยอะเหลือเกิน ครับ

ปั้มตีนะครับ ตีโอ้นี่แลก อาวุธแรงๆทั้งนั้นเลยฮะแต่ละลูกมวยรุ่นใหญ่ ครับ
เพชรชายาบุญหลงโดนหน้าสะบัดเลยครับ
เดี๋ยวดูครับยกสุดท้ายน้ำเงินเคยแพ้มานะครับ
วันนี้จะล้างตาได้หรือเปล่าติดตามครับ
ยกที่ห้ายกสุดท้ายเป็นสามนาทีของการหาผู้ชนะจริงๆ
โอ้โหลูกนี้โดนเหลี่ยมเข้าไปแบบนี้
คนจำเป้าต้องเดินนะครับต้องมีลูกขยันลูกหนักลูกแข็งแรงแล้วปล้ำในอย่างเดียวเลยครับ
ทางบุญหลงสุนทรบางน้ำเปรี้ยวน้ำเงิน
เป็นสามนาทีแห่งการหาผู้ชนะ
ใครทำดีเอาไปครับชัยชนะของมวยคู่นี้
มาชิงกันในยกนี้แหละครับทำสวยตีแล้วคา ตีแล้วกัน
ต้องเปิดเกมขยับเหมือนเดิมครับบุญหลงนิ่งเฉยไม่ได้
ระวังแข้งขวาของเพชรชายาด้วยนี่มาอีกแล้วโอ้โห
จับเข็นไถลงไปสองเม็ดนี่เสียหายนะครับ
เสียหลักเสียเหลี่ยมไปเองนะครับลูกนี้
ทำให้กาดนั้นหลวมหรือเปล่าต้องเดินให้เร็ว

ล็อกแล้วล็อกตีได้ไหม แม่พอยกเขา
ขยับขยับ ส่วนทะเลาะใน
ยังต้องในอย่างเดียวหลุดขวาคืนมา
แม่ระฆังดัง เกรงนี่ยังไม่ดังขึ้นมาอะไร ก็เกิดขึ้นได้ อีก สองนาทีสอง
นาทีที่เหลือมีความหมายมากๆกับมวยคู่นี้นะครับ

ไม่เข้าไม่เข้า

ต้องถามต้องถาม ชัดชัยน้อย

จะมาโบกมือให้น้ำเงินไม่ต้องเข้า

อีกหนึ่งนาทีกว่าๆขวา

ออกแน่ ยังมีเฮเป็นชุดน่ะ
พี่ป่าล็อกตี

ใครทำได้ดีเอาไปครับ
เข้าแล้วตอนนี้แต่มันมันไม่ได้
เป็นกรรมการมาตัดสินไม่ใช่
กรรมการก็มีนี่ ในห้อง

หลอกตัวเองก็มีนะ ไปหลอกไป

เริ่มกองรัว
ต้องมีคนโดนหลอกคนอะพี่ป่า นะ

ไอ้คนที่อยู่ฝ่ายน้ำเงินเขาก็บอกน้ำเงินไม่ต้องเข้าแล้ว เออ
ไม่ได้ต้องต้องอยู่ที่เจ้าตัวเองนะเทรนเนอร์ ใช่ เทรนเนอร์นี่จะไปอิงนู่นอิง นี่ไม่ได้นะนี่ พอไอ้เจ้าบุรพาไม่แพ้

เงียบเลยนะครับ
หลุดไม่ได้นะไม่ได้ชนะเลย
ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับชุมพลอินตยศให้คะแนนมีไพฑูรย์กบกลางชัยยุทธขำนเรศแล้วก็สุวิทย์กาลิชิตสามคน มาชิงกินกันในยกสุดท้ายนี่เองนะ
ผู้ชนะครับนักมวยทางด้านมุมแดง
ชยาสิทธิพันตู่ชนะคะแนนย้ำแค้นบุญหลงสุนทรบางน้ำเปรี้ยวครับ
คู่ที่สองศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ